นี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนภัยจริงเป็นเรื่องเศร้าด้วย
ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้เอาไว้ก่อนเลย

คุณแม่พาไปเดินออกกำลังกาย
จังหวะแม่ก้มผูกเชือกรองเท้าให้น้องสาว
ตามหาอยู่นานตั้งแต่หกโมงครึ่งช่วงเย็นจนถึงสามทุ่มสุดท้ายไปเจอน้องที่สระน้ำร้าง
แล้วน้องจมน้ำเสียชีวิตค่ะ เนี่ย เฮ้ย
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดถึงว่าที่นี่เขาจะปิดกิจการไปแล้วอะค่ะ

น้องเดินมาถึงสระว่ายน้ำน้องเดินมาเองนะน้องก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ เดินดุ่มๆเข้ามาที่ขอบสระ เดินเดินเดินมาแล้ว ครับ
น้องค่อยหย่อนขาลงไป
ลงไปเล่นน้ำอยู่ในสระเนี่ยค่ะ
ความลึกของสระมันประมาณครึ่งหนึ่งนะคะครับ
ครึ่งหนึ่งน้องก็เล่นเล่นไปเล่นมาน้องลงไปสองรอบ
รอบที่สองที่น้องลงไปค่ะน้องลงจากที่ตื้นครับ
แล้วเดินไปเรื่อยจนถึงที่ลึก
ซึ่งที่ลึกลึกเท่าไหร่คะเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบโอ้โห
คุณภาคภูมิคุณไปลงอะคุณก็จม ใช่

เด็กอายุแปดขวบสูงร้อยยี่สิบเซนติเมตร ก็เลยจมหายไปเลย
จมไปเลยค่ะหกโมงสี่สิบห้านาทีน้องจมหายอยู่ในสระ
แล้วไม่มีใครเห็นน้องอีกเลยคุณแม่ก็คือพยายามตามหาลูกทุกที่อะค่ะ
สุดท้ายกว่าจะมาเจอสามทุ่มโอ้โหน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
น้องเป็นออทิสติกเหรอ น้องเป็นออทิสติก
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนหกโมงครึ่งช่วงเย็นค่ะ ครับ
เนี่ยนี่คือจุดที่ลึกที่สุดที่น้องลงไปเล่นแล้วคือมันพลุบลงไปเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่สระว่ายน้ำอะค่ะพอตรงที่เป็นส่วนลึกมันจะค่อยทำเป็นทางลาด
แล้วมันฟุ๊บเลย แล้วมันก็ฟุ๊บลงไปในจุดที่ลึกที่สุด
แล้วน้องจมหายไปแบบนี้เลยนะคะ ที่ผู้ใหญ่ยังแทบมาตัวไม่รอดนะฮะ
ใช่ค่ะคือจริงอย่างที่บอกน้องเนี่ยลงไปเล่นน้ำสองรอบ
อืมรอบแรกน้องลงไปจุดที่ตื้นน้องลงไปจุดที่ตื้นนะคะ
แล้วน้องก็ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ด้วยนะอืม
น้องจะพยายามเล่นสไลเดอร์แต่ทีนี้มันมันปิดกิจการใช่ไหม
เพราะว่ามันมีช่วงโควิดสระว่ายน้ำเขาเลยปิดกิจการ

น้องก็เลยลื่นลงมาไม่ได้น้องก็กลับขึ้นมาใหม่
แล้วน้องก็ค่อยลงไปรอบที่สองอีกรอบนึงแล้วน้องก็จมไปนะคะ
ก่อนจะที่ลงน้ำตรงนี้ไปเล่นสไลเดอร์ก่อน อันนี้รอบแรกน้องลงมาที่ตื้นก่อน
แล้วก็เดินไปเล่นสไลเดอร์ก่อน อืม
ก็ยังอยู่ในจังหวะที่ตื้นก็ยังไม่เป็นอะไรก็เล่นน้ำไปปกติอะนะคะ
แต่รอบสองเนี่ยคือมันมันเกิดอุบัติเหตุแล้วอะค่ะทีนี้พอหลังเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสพเมืองสกลนครคนที่ดูแลสถานที่สระว่ายน้ำตรงเนี้ย
ก็รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบ จุดตรงนี้อยู่ริมถนนรัฐพัฒนา
อยู่ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะคะนี่นี่เป็นจังหวะที่พลเมืองดีกระโดดลงไป
เอาร่างน้องขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะพยายามปั๊มหัวใจอยู่ ครับ
แต่มันไม่ทันแล้วค่ะเพราะน้องจมตั้งแต่หกโมงสี่สิบห้า
ตอนที่มาเจอนั่นคือสามทุ่มกว่าค่ะ คือแม่กับญาติเนี่ย
พอมาเห็นภาพนะร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
เขาบอกว่าจุดที่พาน้องไปเดินออกกำลังกายเนี่ย
คือลานรอห้าที่จังหวัดสกลนครห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรนะคะ
ครับ อ่าทีนี้อย่างที่คุณแม่เนี่ยบอก น้องพลัดหลงไป

เออเห็นน้องคล้ายน้องลาเต้ลูกคุณแม่เนี่ย
เล่นน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำร้าง
สระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของเอกชน
แต่ปิดให้บริการมาตั้งแต่โควิดระบาดแล้ว
ซึ่งเขาก็มีการปิดกั้นห้ามบุคคลภายนอกเข้านะคะ
สระนี้เนี่ยจุดที่ตื้นเนี่ยคือหนึ่งเมตร

แล้วจุดที่น้องจมก็คือจุดที่ลึกที่สุดนั่นนะคะ
เมตรห้าสิบนะคะสองเมตรครึ่ง
ทีนี้คนก็ถามว่าอ้าว
สระว่ายน้ำปิดให้บริการไปแล้วทำไมถึงยังมีน้ำอะ
ใช่ไหมเห็นปิดไปตั้งแต่ช่วงโควิดก็แปลว่าเป็นปีแล้วนะ

คือสระปิดก็จริงระบายน้ำออกก็จริงแต่
เขามีการเปิดให้มีน้ำหล่อเลี้ยงสระประมาณสามสิบเซนติเมตร

เพราะถ้าสระว่ายน้ำสร้างเอาไว้แล้วไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ย
เบื้องบางทีมันแตกมันแห้งถูกไหมคะโดนแดดทุกวันทุกวัน
เขาก็เลยต้องเปิดน้ำหล่อเลี้ยงไว้ประมาณสามสิบเซนติเมตร

เขาบอกเอาถ้าสามสิบเซนติเมตรจริงแล้วน้องจะจมน้ำตายได้ยังไง
นั่นจุดนั้นมันลึกตั้งสองเมตรกว่าไม่ใช่เหรอ

ว่ายน้ำไม่ได้อยู่แบบในร่มอะ
วันนี้มันนี่เกือบเต็มสระเลยนะ
ก็ฝนตกอะค่ะเห็นตะไคร่ไหมล่ะ

ฝนตกมันก็สะสมสะสมสะสมไปเรื่อย
น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นจนเต็มสระแบบนี้ค่ะ

มันเป็นอุบัติเหตุและเป็นเหตุสุดวิสัยจริง

จริงตอนสองทุ่มเขาเตะบอลอยู่กับเพื่อน
มีคนมาถามหาเหมือนกันแต่ตอนนั้นเขาไม่เห็น

บอกว่าเนี่ยเห็นเด็กเล่นน้ำอยู่ตรงสระนี้

แล้วก็เจอร่างน้องจมอยู่จังหวะนี้ค่ะ
นี่ตอนที่เขามาหากัน อ๋อ ใช่เนี่ยมา

ครับ ก็กำลังจะกลับบ้านครับกำลังเก็บของกันอยู่
จะกลับบ้านแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ข้อมูลว่า
มีคนถ่ายคลิปน้องเล่นน้ำตรงนี้ได้
ก็เลยเข้ามากับพี่ที่เตะฟุตบอลด้วยกันเข้ามา
เปิดไฟโทรศัพท์ดูก่อนแฟลตโทรศัพท์ดู
มันไม่สว่างเขาก็ไม่เจอก็เลยให้เขามาเปิดไฟดู
ผมก็เดินเดินอ้อมสระครับ แล้วมีน้องคนหนึ่งนะฮะน้องเสื้อสีน้ำเงินคนนั้นนะฮะเป็นคนเจอตรงนู้นนะฮะน้อง
จะหันหัวมาฝั่งนี้ครับหันเท้าไปลักษณะประมาณนี้นอนหงายท้องไม่มีเสื้อผ้าครับถอดเสื้อผ้าเลย
ก็เลยยกร่างน้องขึ้นมานะครับก็
ผมก็ว่ายน้ำขึ้นไปฝั่งนู้นก็มีพี่ที่เตะฟุตบอลด้วยกันนะครับ

ได้คุยกับแม่ของน้องนะคะ
แม่บอกว่าน้องเป็นเด็กน่ารัก

ปกติพาลูกไปสนามเด็กเล่นทุกวัน

ด้วยความที่น้องป่วยแม่ไม่เคยปล่อยให้น้องคลาดสายตาเลยนะ

น้องเองก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรเลย
วันนั้นน่ะก้มผูกเชือกรองเท้าให้ลูกสาวคนเล็กแป๊บเดียวจริง
คืออยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้ทิ้งลูก
พี่ไม่เคยให้ละสายตาเลย
ถ้าถ้าใครที่แบบเป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็นเด็กออทิสติกแบบนี้
เขาจะรู้ค่ะเขาจะรู้แล้วก็เข้าใจเรา
เพราะว่า พี่ก็อยากให้คนอื่นเข้าใจว่า

คือได้ยินคนอื่นเขาว่าทำไมปล่อยลูกมาเล่นน้ำแบบนี้คะ
คืออนาคตเขาถ้าสมมุติว่าพี่ไม่อยู่แล้ว

พี่พาไปทุกที่เพื่อว่าอะไร
เพื่อว่าอยากให้น้องแบบเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
ให้น้องแบบเข้ากับเพื่อนได้ไปเล่นกับเพื่อนได้
ใช่ค่ะใช่
ถ้าพี่ไปก่อนแล้วเขาจะอยู่ยังไง

แต่เขาไปก่อนพี่แล้วพี่ก็หมดห่วง

คือคุณแม่เข้าใจว่ามันคือเหตุสุดวิสัยแล้วก็อุบัติเหตุด้วย
นะคะแต่คุณแม่ก็อยากจะฝากไปถึงผู้ดูแลสระ
หรือใครก็ตามที่แบบอาจจะเปิดกิจการแบบนี้
เขาบอกว่าอยากดูเรื่องความปลอดภัยหน่อย
เศร้าแบบนี้ นะคะแสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ